ร้อนเสียงแคนผู้ใดว่าวอนอ่อนคำฮัก สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องชาวไทยรัฐทีวีที่ชมกันอยู่ทุกทนทุกคนเนาะค่ะเนาะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวยามเช้าเหมือนเดิม
ที่ที่ฉันต้องมารำครั้งนี้เนี่ยก็รำตามน้องเบนเทนนั่นแหละค่ะ
รำครั้งก่อนไปโอ้โหฝนตกลงมาหาใหญ่ถล่มทลายน้ำท่วมกันไป
คราวนี้ก็คงต้องมารำขอขมาถ่ายโทษกับสารหลวงปู่เข็มกันอีกสักครั้งหนึ่ง
คุณผู้ชมค่ะสุดยอดจริงเลยนะคะการรำในครั้งนี้
ต้องบอกว่าครั้งนี้เป็นอีกครั้งหนึ่งที่ช่วงนี้ภาคอีสานแล้วก็ภาคตะวันออก
รวมถึงภาคเหนือในบางพื้นที่เนี่ยยังคงจะได้รับผลกระทบจากฝนที่ตกลงมาอยู่นะคะ
คาจิกิถึงแม้ว่าจะไม่ได้เข้าไทยโดยตรงตอนนี้อยู่เวียดนาม
แต่ว่าก็ยังคงทำให้บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
ภาคเหนือภาคตะวันออกและภาคกลางบางพื้นที่เนี่ยมีฝนตกชุ่มฉ่ำ
สังเกตจากโมเดลจำลองอากาศวันนี้เนี่ย
สีส้มนะคะที่อยู่บริเวณตอนกลางของประเทศจางลงกว่าเมื่อวานนี้

แล้วก็กำลังแรงของลมเนี่ยนะคะเบาลงหน่อย
พื้นที่สีของฝนเนี่ยก็ไปทางเวียดนามซะส่วนใหญ่วันนี้เบาลงแล้วในช่วงบ่ายนะคะ
แต่ว่าช่วงบ่ายเย็นค่ำเนี่ยนะคะก็เตรียมรับมือกับฝนได้
เพราะว่ายังคงมีฝนฟ้าขนองตกกระจายร้อยละหกสิบของพื้นที่ทั้งเหนือแล้วก็อีสานรวมถึงภาคกลางกันด้วยนะคะ
เฝ้าระวังกันหน่อยบริเวณแถบที่มีฝนฟ้าขนองฝนตกสะสมพื้นที่
ใกล้กับที่ลาดเชิงเขาต้องระมัดระวังนะคะ
แต่ภาคตะวันออกวันนี้ตกหนักถึงร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่แล้วก็มีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร

เฝ้าระวังกันด้วยเรือเล็กควรงดออกจากฝั่งในระยะนี้นะคะ
ภาคใต้ฝั่งอันดามันมีฝนตกได้ร้อยละหกสิบของพื้นที่ค่ะ

ฝนตกร้อยละหกสิบของพื้นที่เช่นกัน
ก็ชุ่มฉ่ำกันไปตลอดทั้งวันนะคะ

เชื่อว่าฝนที่ตกหนักคงจะเบาลงแล้ว

แล้วก็จะต้องมีการมาติดตามสภาพอากาศกันแบบนี้

ฝนตกมาอีกแล้วทำไมรำแก้บนไม่ได้ผล

ดิฉันคงต้องรำขอมาขอขมาอีกที

ขอฝากสำเนียง